เกิดขึ้นกับรถพลิกอัพคันหนึ่งที่ขนแรงงานเมียนมานะคะ
แล้วก็วิ่งฝากความมืดจากประจวบคีริขัน

พอยางระเบิดปุ๊บรถคันนี้ก็เสียหลักไปพุ่งชนนะคะ
กับรั้วกั้นถนนนะคะ

ก็ชนเข้ากลางลำเลยค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะมีผู้เสียชีวิตคาที่หกศพบาดเจ็บสาหัสหกราย
คนขับไม่อยู่แล้วค่ะไปแล้วนะคะเนี่ย
ตรงนี้คือที่ขับไปพุ่งชนเห็นไหมคะ
แรงจนหักเลยแล้วหล่นไปนู่นเลยครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนตีสามนะคะ
จุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งและมืดสนิท
อยู่ที่ถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพบ้านหนองน้ำขาว
ตำบลคลองวานที่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
รถกระบะเชฟโลเล็ตตอนครึ่งสีดำนะคะป้ายทะเบียนชุมพร
ประสบอุบัติเหตุชนกับรั้วของเกาะกลางถนนได้รับความเสียหาย
มีผู้บาดเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตเนี่ยนอนเกลื่อนร่องกลางถนนเลยค่ะ
รถตู้ก็วิ่งตามมามองไม่เห็นวิ่งเข้ามาชนซ้ำ
เบื้องต้นเนี่ยพบผู้โดยสารที่มากับกระบะ
ปรากฏว่าเป็นแรงงานชาวเมียนมาสิบแปดคนด้วยกันค่ะ
ในจำนวนนี้เสียชีวิตไปหกศพผู้ชายสองผู้หญิงสาม
เด็กผู้หญิงอีกหนึ่งนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัสหกนะคะ
บาดเจ็บเล็กน้อยหกคน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องลำเลียงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลประจวบคิริขันนะคะเจ็บระนาวเลยเสียชีวิตหกอะค่ะ
แรงงานเมียนมาก็สอบถามแรงงานหญิงบอกว่า
ซึ่งคนนี้ก็พอพูดภาษาไทยได้เขาบอกว่าเขามาจากบ้านมูดองอยู่ฝั่งพม่า
กำลังจะไปมหาชัยสมุทรสาคร
แต่ว่ารถประสบอุบัติเหตุยางล้อหน้าระเบิด
แล้วก็เสียหลักไปชนกับเหล็กกั้นกลางถนน
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ส่วนคนขับก็ไม่อยู่แล้วค่ะหนีไป
ขณะที่คนขับรถตู้ที่ขับมาชนเนี่ยนะคะก็บอกว่า
เขาขับรถมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะคะก็จอดพักข้างทางมาแล้วแหละ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนั้นเป็นทางโค้งและมืด
ก็เลยมองไม่เห็นว่ารถกระบะคืออุบัติเหตุอยู่
ก็พุ่งชนเข้าอย่างจังแต่ว่าตัวเขาไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ล่าสุดคนที่บาดเจ็บทั้งหกรายก็ยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ตำรวจกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะติดตามตัวคนขับรถคันนั้นมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ